สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ผู้ชมครับ ถ้าบอกว่า
นี่คือลีลาของสีสันข่าวเช้าไทยรัฐแม่นแล้วครับคุณผู้น้อง

ถ้าลีลาการเต้นไม่เด็ดพอนะครับ

จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ชุดแดงแรงจริงๆเพลงมา
ชุดแดงแค่จุดเด่นรองเท้าแดงคือการออกสเต็ปขา
บอกได้คำเดียวว่าอายุมันเพียงตัวเลข

ถ้าไม่มั่นใจอย่าลอกแบบเจ๊นะคะ
นักงานขับรถไฟต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่กับตัวครับคุณผู้ชม

และที่จับอยู่นั่นคือห่วงตราทางสะดวก

ตรวจสอบการเดินรถไฟทางเดียว

ต้องโยนห่วงตราทางสะดวกเข้าไป
และจะต้องรับห่วงที่สถานี
งานนี้แสดงว่าการเดินทางไม่มีปัญหา
โอเคครับผม
มาดูการแลนดิ้งของเครื่องบินลำนี้ครับ
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง

ล้อปะทะน้ำนิดเสียดสีกับพื้นน้ำหน่อย
แม่หวาดเสียวกว่าจะถึงสนามบิน
นี่คือสวนดอกลาเวนเดอร์กลางถนนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

มันคือทางม้าลายสามดีไอเดียสุดบันเจิด
คิดว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแน่นอนครับ
เอ้างานนี้ขอกลิ้งก่อนพ่อสอนไว้

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป